ช่วงนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูเส้นทางของรถชัตเติลบัส

ซึ่งการเดินทางไปพื้นที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
แน่นอนว่าช่วงเวลานี้เอารถเข้าไปไม่ได้
จะต้องไปจอดในจุดที่เจ้าหน้าที่กำหนดเอาไว้นะครับ
แล้วท่านนั่งรถรับส่งที่มีไว้บริการ

แต่ว่าเมื่อขึ้นรถชัตเติ้ลบัสไปแล้ว
จะไปลงตรงไหนถึงใกล้ท้องสนามหลวงที่สุดนะครับ
จุดต่างที่เขาจัดเตรียมเอาไว้ก็อย่างเช่น

เราไปทดลองขึ้นรถชัตเติ้ลบัสนี้นะครับ

ท่านต้องเตรียมตัวในการเดินทางอย่างไร
ติดตามจากรายงานของคุณสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ผมอยู่บนรถชัตเติ้ลบัสนะครับ
จะพาคุณผู้ชมมาดูเส้นทางของรถคันนี้
ซึ่งออกมาจากจุดจอดตรงสนามม้านางเลิ้งแล้วก็ปลายทางก็คือแยกวิสุทธิกษัตริย์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตถามคุณพี่หน่อยว่า ผ่านอะไรบ้างครับเส้นทาง

ตรงมาถึงเทเวศแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ
เลี้ยวซ้ายมาวิ่งเส้นเส้นถนนเส้นสามเสนครับ

แล้วก็ ให้ผู้โดยสารลงตรงบางลำพูครับ
แล้วก็ผ่านวิ่งไปผ่านเส้นบัญชาติ

เป็นยังไงบ้างครับพี่ได้มาทำงานนี้
เพื่อพ่อหลวงของเรารัชกาลที่เก้าเป็นครั้งสุดท้าย

ความรู้สึกผมดีใจมากครับที่ได้รับใช้
ในในรัชกาลที่เก้าครับ
และขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานของท่านครับ

ก็ ตรงนี้ปลายทางที่แยกวิสุทธิกษัตริย์ก็จริงนะครับ
แต่ว่าผมสอบถามมาประชาชนส่วนใหญ่แล้ว
จะลงที่แยกบังลำพูนะครับ
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะใกล้สนามหลวงมากที่สุด
แล้วก็ลงเดินไปหน่อยหนึ่ง
ก็จะเป็นจุดคัดกรองที่สี่ครับ ผมมาลงรถที่ตรงแยกบางลำ
นะครับแล้วก็เดินตัดมาตรงถนนเข้าสารมาโผล่ที่แยกคอกวัว
แต่ว่าผมไม่สามารถเข้าไปที่จุดคัดกรองที่สี่ได้เนื่องจากว่าหางแถวนี่ยาวเหลือเกินนะครับ
ยาวเลยอนุสวรีประชาธิปไตยโอ้โหไปถึงแยกผ่านฟ้าเลยนะครับ
ใครที่กำลังจะมาตอนนี้ผมแนะนำเลยว่าถ้าเข้ามาไม่ได้จริงๆนะครับ
ให้ไปที่พระเมลุมาตรจำลองที่มีอยู่หลายจุดในบริเวณนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นตรงลานคนเมืองสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเดิม
หรือว่าจะเป็นลานปฐมบรมราชานุสรณ์รัชกาลที่หนึ่งสุรพัฒน์จารุมณี
รายงานครับ ขอบคุณครับคุณสุรพัฒน์ครับ